คุณผู้ชมมาตามหาหน่อยค่ะ
เบาะแสผู้ชายเสื้อแดงทำไมจิตใจถึงโหดเยี่ยมแบบนี้
เอาไม้กระหน่ำตี เลือดอาบเลยนะคะ คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ก่อนอันนี้โหดจริงๆนะ ครับ

เนี่ยคุณผู้ชมคือคลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะ
ให้ตามหาชายคนนี้ทำไมโหดเหลือเกิน
เป็นผู้ชายเสื้อสีแดงใส่กางเกงลายพรางเนี่ยค่ะ
แล้วเอาไม้ยาวมากระหน่ำตีผู้ชายคู่กรณี
เห็นไหมคะที่เราเซ็นเซอร์อยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
คือคนเจ็บเนี่ยนะเลือดท่วมสลบคาที่ค่ะ
แล้วก็มีภาพนิ่งของผู้ชายที่มีรอยแผลหลายแห่งบนใบหน้าค่ะ
มีข้อความระบุด้วยนะ บอกว่าขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะ
ยังจับคนร้ายไม่ได้เย็บเกือบร้อยเข็ม
เขายังทำงานไม่ได้และต้องดูแลลูกที่พิการอีกหนึ่งคน
ตอนนี้ลำบากมากเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้าน
หลังสนามกีฬาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

แล้วก็บอกว่าต้องไปตามตัวผู้ชายเสื้อแดงคนนี้
ทำไมเฮี่ยมเกินมนุษย์ให้ไปตามจับตัวมาให้ได้
เพราะว่าเราก็ไปสอบถามกับทางพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
คือทางพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะก็ไปสอบปากคำนายชัชวานนเขียว
คือคนเจ็บในคลิปนี้
แล้วก็ไปสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์อีกหลายปากเลย
เพราะว่าจะเร่งรัดตามจับกลุ่มตัวชายเสื้อแดง

ซึ่งตอนนี้ข้อมูลที่รู้เนี่ยคือ
ตอนนี้นายเอ๋อยู่ระหว่างการหลบหนี
ส่วนคนเจ็บเนี่ยนะคะก็คือคุณชัชวานเนี่ย
บอกว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณชัชวาน
คุณชัชวานก็เล่าให้ฟังบอกว่า

เขาเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่
แล้วเขาก็อาสาจะไปตามหามอเตอร์ไซค์
ที่ถูกรุ่นน้องเอาไปมาคืนให้
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีกรณีที่
ในเอชายเสื้อแดงเนี่ยนะเขาตกลงขอเงินค่าช่วยเหลือห้าร้อยบาท
แล้วพอไปช่วยติดตามมาได้เนี่ย
เอารถมอเตอร์ไซค์คืนมาได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางด้านคุณชัชวานคนเจ็บเนี่ยนะคะเขาเงินไม่พอ
หลังจากนั้นนะคะนายเอ๋ก็ชวนกันไปดื่มเหล้าไปกินเหล้า
ก็เมาได้ที่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น

ว่าในเอ๋เนี่ยพยายามจะยกกระถางต้นไม้เนี่ย
ทุ่มใส่ศีรษะแต่ชาวบ้านห้ามไว้ค่ะคุณผู้ชม
อยากให้ฟังจากปากคุณชัชวานผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ
ชวนผมมากินเหล้าต่อแต่ผมไม่รู้ว่าแกคิดอะไร
เพราะผมผมไม่รู้จักประวัติคนนี้เลย

แกก็ยืมรถไปรับ ลูกน้องแกผู้หญิงผู้ชายออกมาเนี่ย
ออกมาก็มานั่งเลยกินก็ปกติคุยกันธรรมดาครับ
ไม่รู้ว่าผมไปพูดผิดพูดอะไรตรงไหนตอนไหนผมไม่รู้
ผมไอ้เด็กที่ยืมรถไปมันก็มานั่งฝั่งตรงข้ามใช่ไหมล่ะ
ผมมาถาม แกก็เอาสนับมือไปมีดขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ
คุยกันธรรมดาครับ ไม่รู้ว่าเข้าตอนไหน
ลุกขึ้นผมเลือดเต็มหน้าผมก็วิ่งเลยสิ
วิ่งมาก็มามันก็วิ่งตามมา ตามอยู่หน้าร้าน
ถือไม้มาตีผมตามที่เห็นในคลิปนะครับ
ได้ยินคนเขาว่าผมสลบไปแล้วมันยังจะเอากระถางมาทุบหัวผมอีกนะ

ผมดูคลิปตัวเองโอ้โหมันเล่นผมไม่ยั้งมือเลย
ผม ไม่เข้าใจว่าผมพูดผิดทำผิดตรงไหนก็น่า

นี่โชคดีนะคะที่ตอนที่นายเอ๋จะเอากระถางต้นไม้มาทุ่ม
แต่ทีนี้หลังจากนั้นนายเอ๋ก็หนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม
เราก็ไปสอบถามแม่ของนายเอ๋
เพราะว่าแม่บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุ
ลูกชายก็ออกจากบ้านไปไม่ได้กลับมาอีก
แต่โทรมาบอกแม่นะโทรมาบอกแม่บอกว่า
แม่เอ๋ไปตีคนมาเอ๋โมโห
เพราะว่าฝ่ายนั้นไม่ยอมจ่ายเงินให้เอ๋๑๐๐๐
หลังจากที่มันมีการว่าจ้างกัน
ว่าเขาให้เอ๋ไปตามหารถมอเตอร์ไซค์ให้
แต่สุดท้ายเขาไม่ยอมจ่ายตังค์

แล้วตอนที่ดื่มเหล้ากันนะแม่
คนนั้นน่ะมันมาตบหัวเอ๋มันมาพูดจาไม่ดีใส่เอ๋
ก็เลยโมโหเอ๋ก็เลยทำร้ายกลับ
อันนี้คือสิ่งที่แม่ของในเอคนก่อเหตุเนี่ยนะคะเล่าให้ฟัง

ซึ่งแม่บอกด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกดูข่าวนี้อยู่

เพราะว่าเชื่อว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้แม่ฝากบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีมานะคะ